คุณผู้ชมทีนี้มาดูน้องนักศึกษาปีสี่ค่ะ
ก็พยายามสู้ชีวิตสุดนะคะ
ปกติแล้วเนี่ยเรียนไปด้วยแล้วก็เป็นนักร้องตอนกลางคืนไปด้วย

เขาก็เลยไปเอารถตู้ค่ะมาดัดแปลงเป็นร้านขายพิซซ่าเวียดนาม
ร้านขายพิซซ่าเวียดนาม
คนที่เขาทานแล้วเขาบอกอร่อย
น้องพี่ยังไม่เคยทาน ลองลองส่งมาหน่อย เออมัน เป็นยังไง
เดี๋ยวจะชิมให้ว่าอร่อยจริงไหมนะแต่ว่าคนที่กินแล้วก็บอกอร่อยค่ะ
แต่นี่บรรยากาศชิลสุดแบบนี้นะคะ
บรรยากาศชิลมากคือเป็นมุมหนึ่งของป่า
ภายในมหาวิทยาลัยราชพัฒน์มหาสารคามนะคะ
มีร้านขายพิซซ่าเวียดนามเนี่ยเขาชื่อว่าร้านปู่เขียวค่ะ
บรรยากาศก็จะบ้านชิวแบบนี้แล้วอยู่ในป่าด้วย
ให้ฟิลอารมณ์เหมือนแบบปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปอะ
นึกออกไหมเออนี่ค่ะคุณผู้ชม
เจ้าของร้านคือน้องปฏิพาณหวังคละกลางอายุยี่สิบสองปี
น้องเป็นนักศึกษาปีที่สี่เอกดนตรี
คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
เจ้าตัวเล่าบอกว่าเป็นชาวโคราชนะแต่ว่ามาเรียนหนังสือที่นี่
แล้วก็รับจ๊อปเป็นนักดนตรีตามร้านอาหารตอนกลางคืน
เพื่อหารายได้แบ่งเบาภาระกับทางบ้าน
แต่ว่า สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยคือ คือเก็บเงิน
จนกระทั่งไปซื้อรถตู้คันนี้มาได้
ตอนแรกว่ากะว่าจะเอามาเป็นรถบ้านทำเป็นรถบ้าน
แต่พอมาเจอโควิดระบาดหนักร้านอาหารผับบาร์ต่างมันปิด
เขาเองก็ไม่มีงานทำทีนี้รุ่นพี่ก็เลยอะชวนมา
มาหาอะไรทำกันไหมอะไรขายกันไหมเขาก็เลยนี่แหละ
สุดท้ายแล้วตกผลึกที่พิซซ่าเวียดนามนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้วิธีการทำไม่ยากเลยนะคะ
วิธีการทำเนี่ยเริ่มจากนำแผ่นแป้งเวียดนามมาทาด้วยน้ำพริกเผา
แล้วก็นำไปวางบนเตาแล้วตีไข่ใส่ลงไปคนให้ทั่วแบบนี้
มันคล้ายอะไรนะพี่เบิร์ต คล้ายอะไรนะของป้าเฉื่อยน่ะ
เครปอะ คล้ายไหม คล้ายไหมคะแต่อันนี้พิซซ่าพิซซ่าเวียดนามนะคะเครป อ๋อเครปเหรอ
นำไส้กรอกโรยลงไปหมูยอโรยลงไปตามด้วยหอมเจียวแล้วก็ต้นหอม
จากนั้นก็ราดด้วยซอสมะเขือเทศและมายองเนสนะคะเป็นอันว่าเสร็จสับเสร็จสิ้น
อันนี้เขาขายอันละสามสิบห้าบาทนอกจากแบบกินแบบฟินแล้ว

ใครอยากช่วยอุดหนุนน้องนะคะก็ไปลองกันได้บรรยากาศสุดชิลแบบนี้
ที่ถนนเส้นหลังปรายศนีย์ศรีสวัสดิ์เทศบาลเมืองมหาสารคามนะคะ
ร้านก็จะเปิดขายตั้งแต่สิบโมงเรื่อยไปจนถึงห้าโมงเย็น
เห็นไหมเอาเก้าอี้มาวางแบบนี้คนก็มารอ
รอนะ ร้องเฉยเลย เออบรรยากาศดีชิวๆแบบ นี้ นะครับพักครู่ฮะ ครับนะ ค่ะ